กินข้าวแล้วก็ต้องตามด้วยของหวาน
ดิฉันได้มีโอกาสออกไปตลอดเหมือนพวกคุณบ้างนะคะ

ไปทั้งทีก็ไปหาอะไรหวานทาน
เพื่อจะได้เสริมความสุขความเบิกบานนะคุณผู้ชม
แต่ว่าจะไปที่ไหนให้คุณผู้ชมไปดูกันเองเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงตลอดกินวันนี้นะคะ
นิวก็ตลอดมานอกสถานที่ค่ะ
จะพาตลอดกินขนมไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแต่งชุดไทยมากันที่นี่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แน่นอนค่ะนิวออกมาข้างนอกทันทีจะต้องไม่ธรรมดา
เพราะว่าขนมไทยที่มาทานนี้นะคะ

นั่นก็คือสูตรต้นตำรับลาดพร้าว
ว่าแต่สูตรนี้มันจะเด็ดขนาดไหน
ไปหาคำตอบข้างในกันดีกว่าค่ะ
ร้านบ้านดอกพุธเป็นคาเฟ่ขนมไทยโบราณสูตรต้นตำรับฉบับลาดพร้าวค่ะ
มาพร้อมกับโซโลแกนหวานกำลังดีมีรอยยิ้ม
ร้านนี้เป็นร้านน่ารักท่ามกลางธรรมชาติ
พอมาถึงร้านเราก็จะเห็นมุมสวนสวย
พร้อมกับบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ
มีที่นั่งแบบสาลาให้นั่งทานขนมชมบรรยากาศแม่กไม้ไปเลย
เมื่อเข้ามาด้านในร้านนะคะเราก็จะเห็นขนมไทยหน้าตาสวยงามเรียงราย

พอมองดูแล้วโอ้โหบอกได้เลยว่าหน้าตาน่าทานมาก
และบางอย่างก็ไม่ได้เห็นตามท้องตลาดทั่วไปด้วย
เพราะนี่คือขนมไทยโบราณเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะขนมไทยวางอยู่เรียงรายเต็มไปหมดเลย

แล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านแล้ว
สวัสดี ค่ะ คุณปิงปองนะคะโอ้โหอลังการงานสร้างมาก โอ้โหประทับอกประทับใจ ครับ สวัสดีครับ ครับผม
แต่คุณผู้ชมร้านนี้ตั้งแต่ก้าวย่างเข้ามาเนี่ยนะคะ ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ด้วยอะ
ครับผมเป็นดอกพุธครับเป็นชื่อของร้านพอดีเลยครับผม
นั่นน่ะ สิ ค่ะ แล้วพูดถึงสูตรหน่อย เพราะเราจะ ปลูกดอกพุดไว้รอบๆร้านเลยครับผม
เห็นบอกว่าเป็นสูตรโบราณตำรับลาดพร้าว ของเราจะเป็นร้านขนมหวานก็จริง
แต่ว่าจะเป็น เป็นหวานกำลังดีนะครับเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านเลยนะครับ
ขนมไทยอะมันมันทิ้งความหวานไปไม่ได้หรอก ใช่ครับ
แต่เราปรับให้มันหวานกลมกล่อม ใช่ครับผม
ค่ะ เป็นสูตรฉบับตำรับลาดพร้าว ใช่ครับ
มีความทันสมัยแล้วก็ดูมีความแบบว่าประณีตมากยิ่งขึ้น

แล้วแบบทึ่งมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณปิงปองช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
เมนูข้างหน้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับผมเอออันนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดนะครับ

จะรวมขนมไทยประมาณ สิบห้า ชนิดนะครับผม

ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุน
ทองเอกเสน่ห์จันทร์ทองชมพูนุชครับ

หม้อแกงเผือกขนมกล้วยหนมฟักทอง

มนี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นของแครงมะพร้าวอ่อนนะครับ

อันนี้เป็นเมนูของทางร้านเองเลยนะครับ

ข้างในจะเป็นไส้ถั่วนะครับมีไส้หวานกับไส้เค็มครับผม

อันนี้เออเป็นเปียกปูนทรงเครื่องครับ

ใช่ครับเราจะใช้เปียกปูนใบเตยนะครับ

แล้วก็โรยด้วยข้าวโพดแล้วก็งาคั่วครับ
ถัดไปข้างหน้าช่อม่วง ช่อม่วง
ครับผม อันนี้ของเราจะใช้เป็นไส้ไก่ ค่ะ

วุ้นกะทิหน้าผลไม้สดนะครับ
นะครับเพื่อให้สีสีจะได้สวยๆเนาะ ค่ะ

ใช่ใช่ในหนึ่งคำมีครบรสเลย ใช่ครับ โอ้โหแล้วหน้าตาสวยด้วย ค่ะ ทั้งโต๊ะนี้เป็นของดิฉันใช่ไหมคะ
ครับผม ตามสบายเลยครับ ถ้าอย่างนั้นก็จะขออนุญาตชิมขนมไทยแล้วกันนะคะ ขอบคุณคุณ ฟองนะ คะขอบคุณมากเลยค่ะ ครับ ผม ครับ ขอบคุณมากนะ ครับ
ชื่นใจ คุณผู้ชมมาร้านบรรยากาศดีอย่างนี้ทั้งทีนะคะ ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน ก็เลยพาน้องสาวสายหวานมาด้วยนะคะ
วันนี้เต็มที่เลยนะคะคุณน้องขาอะถึงเวลาอันแสนอร่อยของพวกเราแล้วเริ่มเลยดีกว่า
มันดีมาก
ขอบคุณครับ

คุณผู้ชมค่ะเป็นขนมไทยที่อร่อยมากเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะทุกเมนูนี่หวานกลมกล่อมกำลังดีรสชาตินี่โอ้โหถูกใจสายหวานแน่นอนค่ะ
ไทยแบบนิวนาวก็มาได้ที่ร้านบ้านดอกพุธอยู่ลาดพร้าวซอย สี่สิบแปด แยก ยี่สิบแปด ขีดสิบหก ค่ะ
ร้านเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่ม ปิดวันจันทร์นะคะคุณผู้ชม
ส่วนครั้งหน้าเราจะไปตลอดกินกันที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะบ๊ายบาย